เขาเคยคบกันครั้งแรกเมื่อสิบปีก่อน
ตอนนั้นเพิ่งจะเริ่มเข้าวงการกันทั้งคู่นะฮะ

แล้วกลับมาคบกันช่วงงานบวชของคุณก๊อฟเมื่อปี สองพันสิบหก
ก็คบมาได้ประมาณปีกว่าแน่นอน
สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้กลายเป็นวาระแห่งชาติของวงการบันเทิง

เพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างพูดพาดพิงไปถึงครอบครัวของอีกฝ่าย
ก่อนหน้านี้เราฟังคุณก๊อฟให้สัมภาษณ์ไปแล้วกับเรื่องของปัญหา

เรื่องเงินเรื่องทองการสืบทรัพย์สินต่างนานา
วันนี้ครับเป็นทีของคุณขวัญอุสามณี
คุณผู้ชมออกมาร่ายยาวเป็นหนังม้วนยาว
แล้วก็ตอบคำถามของคุณก๊อฟทีละข้อ
ทีละข้อให้คุณผู้ชมตัดสินว่าฝ่ายไหน

ไม่ได้พาดพิงว่าใครจะพูดเท็จพูดจริงพูดผิดพูดถูก
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวเขาทั้งคู่นะฮะ

แต่ว่าหลายคนก็ติดตามข่าวนี้อยู่
แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะจบไม่สวยจบไม่ง่าย
สำหรับการออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวของขวัญอุสามณี
เพื่อตอบโต้อดีตแฟนนุ่มนักร้องนักแสดงคือคุณก๊อฟพิชยะ
คือคุณก๊อฟไปให้สัมภาษณ์ถึงปมเลิกราไปพาดพิงถึงคุณแม่แอ๊วปรานี
คุณแม่ของขวัญที่บอกว่าไปเรียกสินสอดถึงแปดสิบล้าน
พยายามไปเช็คทรัพย์สินของกอล์ฟ
เกี่ยวข้องอาจจะเป็นนุ่มคนใหม่ของขวัญหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันมีการพูดพิงกันไปนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลทุกประเด็นเนี่ยขวัญอุสามณีชี้แจง
ราวกับเป็นหนังคนละม้วนกันกับคุณก๊อฟที่พูดก่อนหน้านี้
สาเหตุที่เธอตัดสินใจออกมาจากชีวิตของอดีตแฟนหนุ่มคือคุณก๊อฟพิชยะ
เนื่องจากว่าไปเจอเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าแม่ของฝ่ายชายไม่ให้เกียรติเธอและก็ครอบครัว
ส่วนประเด็นเรื่องของสินสอดแปดสิบล้านนั้นนะครับนางเอกสาวก็ชี้แจงว่าเป็นการพูดเล่นกัน
ระหว่างแม่กับอดีตแฟนหนุ่มที่ระหว่างนั่งรถตู้ไปด้วยกันก็มีการพูดขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่าพูดจริงเท็จอย่างไรนะครับ
เช่นเดียวกันกับประเด็นที่กล่าวอ้างว่ามีคนรอบตัวของขวัญเนี่ย
พยายามจะไปตรวจสอบทรัพย์สินของคุณก๊อฟว่ามีมากน้อยแค่ไหน
เรื่องนี้นางเอกสาวยืนยันว่าไม่มีใครอยากยุ่งแน่นอน
ส่วนเรื่องของหนุ่มต่างชาติที่กอล์ฟบอกว่าแม่เป็นคนแนะนำให้เธอนั้นก็ไม่ใช่เรื่องจริง
ไปฟังเสียงของคุณขวัญที่แถลงข่าวเมื่อเช้ากันหน่อยครับ
ไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์ใดของกับพี่ก๊อฟมานานแล้วอะค่ะ
คืออันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีใครอยากยุ่งเรื่องของเราเลยค่ะ
ถ้าเกิดขวัญกลับไป ใช้คำพูดคำของคนโบราณที่บอกว่า
เชื่อผู้ใหญ่เถอะเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเขาดูคนออก
ขวัญก็คงไม่เจ็บจนเหมือนทุกวันนี้แล้วก็
คงไม่เหมือนกับการที่ขวัญหยิบลูกระเบิดนิวเคลียร์เข้าที่บ้านขวัญ
ในการที่เขาพูดว่าความรักมันคือเรื่องเงิน
สำหรับเขาเขาคิดยังไงขวัญไม่ทราบ
แต่สำหรับขวัญทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเรื่องที่สวยงาม
ทุกคนรู้ว่าขวัญฝ่าฟันอะไรมาบ้างในการที่ขวัญจะยืนอยู่ข้างคนคนนี้
ขวัญต้อง ทำร้ายคนในครอบครัวขวัญขนาดไหนบ้าง
ขวัญผิดที่ขวัญมั่นใจในความรักที่ขวัญศรัทธามากเกินไป
ไม่ได้มีการพูดเรื่องสินสอดนอกจากคำพูดเล่นของแม่
คำว่าสินสอดมันคือค่าดำนมของลูกผู้หญิงคนนึง
ขวัญไม่ได้เคยตีราคาขวัญว่ามูลค่าขนาดไหน
แต่ในสถานการณ์ที่ขวัญไปนั่งคุยกับ คนที่ให้กำเนิด
ของผู้ชายคนนี้ที่บ้านแล้วก็ กับผู้ชายคนที่ขวัญเรียกว่า
ขวัญเคยคิดว่าจะฝากอนาคตอยู่ด้วยได้เนี่ย
เขาก็บอกว่าเขาไม่มีสินสอดให้
ให้เขาตายก่อนถึงจะเอามรดกมาเป็นสินสอดให้ได้

ถ้าไม่มีสินสอดหรืออะไรให้ถ้าแม่เธอไม่ยอมให้แต่งเธอก็ท้องก่อนแต่ง
เรื่องแหวนเพชรเขาก็บอกว่า
ถ้าเกิดว่าแต่งไม่ได้ก็มั่นมั่นก็เอาแหวนปลอมไปให้แม่เธอก่อนก็ได้นี่
แม่เธอจะรู้เหรอว่ามันคือแหวนจริงหรือแหวนปลอม
ก็เหมือนกับที่กระเป๋าที่แม่ใช้ก็คือของปลอมเหมือนกัน
แต่สิ่งของของปลอมขวัญไม่ถือ
แต่ขวัญไม่สามารถสวมเขาให้แม่ขวัญและคนในครอบครัวขวัญได้
สิ่งที่มันเจ็บที่สุดก็คือ
คนที่เรารักเนี่ยเขาไม่รู้จักคำว่าให้เกียรติลูกผู้หญิง
ซึ่งเขามีน้องสาว
ขวัญก็ถามกลับไปเขาก็บอกว่าถ้าเกิดน้องสาวเขา

คุณแม่ไม่ได้ให้การแนะนำ

คุณแม่ไม่ได้ให้การแนะนำพี่เจมส์กับขวัญ
ขวัญรู้จักกับพี่เจมส์ตั้งแต่ขวัญอยู่ปี๑ปี๒
ที่เขามาพูดแบบนี้แล้วบอกว่า
แม่ขวัญจับคนรวยจับคนในศักดิ์แบบนั้นมาเนี่ย
มัน โกหกอะค่ะ
ก็ไม่ได้มีเรื่องชู้สาวหรือว่าเรื่องอะไรที่เป็นมือที่สามเลย
เขาไม่ใช่ต้นเหตุของสาเหตุที่ทำให้ขวัญตัดสินใจเดินออกจากเขา

ลูกผู้หญิงคนหนึ่งต้องการทำสิ่งที่มันถูกต้องแล้วก็
ขวัญต้องปกป้องศักดิ์ศรีของครอบครัวของขวัญแค่นั้นเอง
นี่ค่ะคือตอบคำถาม
ตอบในสิ่งที่คุณก๊อฟพูดทุกข้อเลย
คือต้องบอกว่าคืออย่างที่บอกว่าไม่อยากให้ใครออกตัวเชียร์ทีมไหนแรงเกินไป
เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของคนสอง
คนครอบครัวสองครอบครัวคือเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่มีใครได้อยู่ตรงนั้นกับเขา
มันก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหนทุกคน
ก็มีมุมในการเล่าเรื่องของตัวเอง
แต่ว่าคือครอบครัวใครใครก็รักแม่ใครใครก็รัก
คือพอมันเป็นเรื่องที่ลามขึ้นมาถึงครอบครัวแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำใจกันยากหน่อย ถูกต้อง
เหมือนที่คนเคยพูดว่าการแต่งงานไม่ใช่เรื่องของแค่คนสองคน
แต่เป็นเรื่องของครอบครัวสองครอบครัวว่าต้องเข้าใจกัน
สังคมไทยนะคะ ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยก็โอเค แต่งงานสองคนแยกออกไปอยู่ มันก็เรื่องหนึ่งแหละแต่ว่า
สังคมไทยเราในรูปแบบของสังคมไทยมันเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวขยาย
เรามีความกระตันยูต่อบุพการีเพราะฉะนั้นมันจะทิ้งกันแบบนี้มันก็คงไม่ได้
ก็เป็นว่าให้กำลังใจทั้งคู่ดีกว่าถูกต้อง
เราเป็นคนนอกเราเป็นแฟนคลับเป็นคนติดตามก็ให้กำลังใจทั้งคุณก๊อฟแล้วก็คุณขวัญ
เพราะว่าเขาก็ยังคงเป็นดาราเป็นคนที่มีชื่อเสียงให้เราได้ติดตามผลงานกันอยู่ต่อไป
ใช่ค่ะก็อยู่ห่างแบบห่วงดีกว่านะคะ